รถยนต์ไร้กุญแจ รวมไปถึงปลอกคอสุนัขที่จะทำให้เรารู้นะครับว่าตอนนี้เพื่อนสี่ขาของเราทำอะไรอยู่ที่ไหน และสุขภาพดีหรือไม่ครับ
มันได้รับการออกแบบมาให้เคลื่อนที่ไปตามท้องถนนเองได้ เพื่อส่งของให้กับลูกค้า
ตอนนี้มันยังเป็นรุ่นทดลอง แต่ว่าในปีนี้ทางบริษัทจะผลิตออกมาอีกรุ่น
เพื่อนำออกทดสอบใช้งานจริงบนท้องถนนในอังกฤษและสหรัฐ
หุ่นยนต์ส่งของนี้วิ่งได้ด้วยความเร็ว หกจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เร็วพอๆกับเดิน แต่มีระบบเซ็นเซอร์ที่จะหยุดได้เองเวลาใกล้จะชน
ทางบริษัทอเมซอนเองก็กำลังเอาจริงเอาจังกับเทคโนโลยีคล้ายๆกันนี้ แต่ว่าเป็นโดรนส่งของ
เวลาสั่งของเสร็จแล้วเราก็ดูผ่านแอปพลิเคชันว่ามันมาถึงไหนแล้ว
จากนั้นก็ปลดล็อกด้วยเสียงแล้วเปิดมันออกเพื่อรับของไป
ที่น่าสนใจอีกอย่างคือไฟจักรยานของบริษัทซีซีนในเมืองเบลฟาสต์
ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน สามารถติดตามพิกัดได้กันจักรยานหาย
นอกจากนี้ยังให้ข้อมูลที่สำคัญของเมืองหรือข้อมูลสภาพพื้นผิวถนนด้วย
ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่านับจากนี้ไปเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อทุกสิ่ง
จะมีคนใช้งานอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกว่า หกพันสี่ร้อย ชิ้น
เพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบจากเมื่อปีที่แล้ว และคาดว่าจะเพิ่มเป็น สองหมื่นแปดร้อย ชิ้นในอีก สี่ ปีข้างหน้า
มองว่าในปีนี้ สิ่งที่แตกต่างออกไปคือ เรากำลังก้าวข้ามจากตลาดเครื่องจักร
ไปสู่การเริ่มต้นของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อทุกสิ่ง
มีอีกหลายอย่างที่จะเชื่อมต่อได้ แม้กระทั่งการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ในโรงงานอุตสาหกรรม
หากไปดูบริเวณเมืองแห่งนวัตกรรมที่เป็นโซนหนึ่งภายในงานนี้
ก็จะเห็นว่ามีบริษัทต่างๆกำลังนำเสนอผลิตภัณฑ์
หรือแนวคิดที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
ที่สามารถติดตามการเดินทางไปมาของสุนัข
และรู้ว่าตอนนี้มันมีสุขภาพเป็นยังไง
แทนที่จะต่อบลูทูธก็ใช้สัญญาณไร้สาย
ที่ทำให้รับส่งข้อมูลเล็กๆได้
แม้ว่าสัญญาณนี้กำลังอยู่ในช่วงทดสอบก็ตาม
ระบุ ว่า ความ เปลี่ยนแป ล ง ที่เกิด ขึ้ น ในงาน ปี นี้คื อ It's about what solution can we add on top of that? What problem are we solving?
การเชื่อมต่อของอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดไอเดีย
ที่จะหาลูกเล่นเพิ่มเติมลงไปในอุปกรณ์ต่างๆ
นอกจากนี้ยังหาทางแก้ปัญหาต่างๆด้วย
บริษัทผู้ผลิตรถยนต์วอลโว
เปิดตัวแอปพลิเคชันรถยนต์ไร้กุญแจเป็นครั้งแรกในงานนี้
แอปพลิเคชันนี้ใช้งานผ่านสัญญาณบลูทูธในสมาร์ทโฟน

ประตูก็เปิดได้อัตโนมัติ
คนขับสามารถเข้าไปสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลย
แม้รถยนต์แบบใช้กุญแจจะยังคงมีอยู่ตาม ปก ติ And then I can
แต่แอปพลิเคชันนี้จะถูกนำไปใช้กับรถยนต์บางรุ่นในปีนี้
ก่อนที่จะนำออกสู่ตลาดในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
มาร์ติน โรเซนควิส ผู้อำนวยการบริษัทวอลโว่เปิดเผยว่า
สิ่งที่ สะดวก ที่ สุด คือ ถ้าเวลา เราอยู่ ต่างประเทศ And I can then send it to her.
เรายังสามารถส่งกุญแจดิจิตอลให้เพื่อน หรือคนในครอบครัวเอารถไปใช้ได้

ไม่ ต้อง ก ลัวรถ หาย เพ ราะ มี ระบบบอก พิ กัดให้ เรียบร้อย And she can locate it with the app and then access it.
พอกลับมาก็คืนกุญแจตามเดิม
และมีแอปพลิเคชันเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของผู้ใช้งานด้วย Eight.
ในส่วนของธุรกิจฟิตเนสก็กำลังตื่นตัวรับเทรนด์ใหม่ในงานนี้
หรือข้อมูลเทคนิคการออกกำลังกายต่างๆ อย่างการตีกอล์ฟ
จะทำให้เราสามารถพัฒนาท่วงท่าให้ดียิ่งขึ้นได้
แต่ว่าในปีนี้กำลังจะมีการผลิตเป็นรองเท้าตีกอล์ฟออกมา
ในราคา สองร้อยห้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าพัน บาท
และรองเท้าเล่นฟิตเนส ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดพัน บาท
ซึ่งคาดว่าจะได้รับความสนใจอย่างมาก